นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมครับ
ว่ามีการล้อมเตียงคนไข้ปิดม่านแล้วจากนั้นคนนั้นทำอะไรฮะ
ทุบตรงบริเวณหัวนะเพราะว่าตอนแรกต้นคลิปนี้จะเห็นเลยว่าเปิดม่านอยู่

และมีคนล้อมเตียงอยู่หลายคนรวมถึงมีคนที่ใส่เครื่องแบบตำรวจด้วย
แล้วก็เดินเข้าเดินออกอยู่แบบนี้กะว่าจะปิดม่านไม่ให้ใครเห็น
ไม่ให้คนไข้คนอื่นเห็นไม่ให้หมอพยาบาลเห็น
แต่กล้องวงจรปิดที่มันติดอยู่บนกำแพงด้านที่สูงมันส่องเห็นครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
เมื่อเวลาราวเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด สิงหาคม
ก็สามารถบันทึกภาพกลุ่มชายแต่งตัวคล้ายตำรวจ
เจ้าหน้าที่ไม่ทราบสังกัด
แต่งเครื่องแบบคล้ายอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเมืองชมบุรี

ยืนรายล้อมเตียงของผู้ป่วยเตียงของผู้บาดเจ็บ
จากนั้นรูดม่านปิดแล้วลงมือทำร้าย
โดยอศนายหนึ่งที่ใส่หมวกแก๊ป
ใช้มือเงื้อแล้วก็ทุบลงไป
ชกที่ผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่บนเตียง

เนื่องมาจากผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายบรายนี้คือ

ค่ะ คือเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ

ซึ่งก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม

ขี่รถจักรยานยนต์แหกด่านตรวจ
แล้วก็ไปชนใส่นายขวัญชัยช่างเหล็กอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเมืองชมบุรี
ขณะช่วยตำรวจสพเสม็ดตั้งด่านตรวจบริเวณ
ถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองหนองมนต์
ก็การที่เด็กแว้นคนนี้ขี่รถแหกด่าน

ทำให้เจ้าหน้าที่ก็คือนายขวัญชัยได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือขาหักทั้งสองข้างเลยนะคุณ
ศีรษะฟาดพื้นก็อาการสาหัส
ส่วนเด็กแว้นวัยยี่สิบปีที่ก่อเหตุก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งมารักษาตัวด้วยเช่นกัน
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพาแห่งนี้
แล้วก็ถูกอายัดตัวไว้ดำเนินคดี
พออยู่ที่โรงพยาบาลก็มีกลุ่มอาสาสมัคร
ซึ่งเป็นเพื่อนของนายขวัญชัยผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจประหลัดอำเภอ
เดินทางมาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
แล้วก็มาล้อมเตียงปิดม่าน
ก่อนที่อาสาสมัครคนหนึ่ง
จะทำร้ายผู้บาดเจ็บเด็กแว้นวัยยี่สิบปีคนนี้
คาดว่าน่าจะเป็นการแก้แค้นที่เด็กแว้นขับรถ
ชนเพื่อนอาสาของเขาจนขาหักสองข้างและศีรษะฟาดพื้น
ตอนคลิปนี้เนี่ยที่มันมีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็บอกว่ารอนะรอการแถลงจากทางโรงพยาบาลว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงสายของวันนี้
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังพ่อเมืองค่ะ
อย่างผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีคือนายพักครทรเทียนชัย
ก็เปิดเผยนะคะผู้ว่าบอกว่าผมเห็นคลิปแล้ว
ผมสั่งการให้นายวิสิตพวงเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ซึ่งดูแลฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปสอบสวนบุคคลที่ปรากฏในคลิปทั้งหมด
ว่าเป็นการทำร้ายผู้บาดเจ็บหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าทำจริงอันนี้ผู้ว่าบอกว่ามันเป็นการไม่สมควรอยู่แล้ว

ใช่แล้วก็สถานที่ตรงนั้นมันคือโรงพยาบาล
มันคือสถานที่ที่ช่วยเหลือชีวิตคนนะคะ

ไปประสานกับทางโรงพยาบาลดูว่าไอ้ตรงเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง
และใครที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งในภาพมันจะมีเห็นแต่งตัวคล้ายคล้ายปลัดคนหนึ่งอยู่ครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการรุนแรงกันที่ไม่ห้ามปรามลูกน้องไหมครับ
คือตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวคงเราคงต้องไปดูในเหตุการณ์จริงก่อนนะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าที่ผมดูในคลิปเนี่ย
มันจะมีการปิดม่าน มีการปิด
แล้วก็ภายในนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นเหมือนกับมีคน ง้างหมัดง้างอะไรไปทำร้ายคน
แต่ว่าภายในเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ก็อาจจะต้องสอบถามผู้ที่อยู่บริเวณนั้นหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนนะครับ

บอกว่าเด็กแว้นที่ไปขี่รถชนอศนั่นน่ะคือจริงก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมายอยู่แล้ว
แหกด่านสองไปชนเจ้าหน้าที่อศ.
ดังนั้นถ้าเกิดว่าผลสอบสวนเป็นเช่นไรก็จะดำเนินการ
แล้วจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
นะครับขณะที่ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลจากนายประกาศิษย์ศึกสงครามปลัด
ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองชมบุรี
ซึ่งประหลัดก็อยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครด้วยนะ
ปลัดยอมรับนะครับว่าตัวผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์รุมล้อมเตียงคนไข้อยู่เหมือนกัน อยู่ในเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปอยู่เหมือนกันโดยขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกคนอยู่ในอารมณ์โกรธที่เพื่อนเขานะฮะถูกเด็กแว้นเมา
รถชนจนบาดเจ็บสาหัส
ผมยอมรับครับว่าผมควบคุมลูกน้องได้ไม่ดีพอ
และตอนนี้ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว
หลังจากนี้ผมจะทำหนังสือรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ
ถึงเหตุถึงผลถึงรายละเอียดทั้งหมดต่อไป
อย่างไรก็ตามอยากวอนสังคมอย่าตำหนิตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะมันมีคนที่ใส่เครื่องแบบตำรวจอยู่นายสองนายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ บอกว่าเพราะตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รวมถึงผมจะเข้าขอโทษผู้ป่วยรวมถึงทางโรงพยาบาลด้วย
ที่ลูกน้องผมก่อเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

ก็ต้องดูกันไปว่าวิธีการตรวจสอบของหน่วยงาน
แล้วก็การลงโทษอาสาสมัครจะเป็นยังไงต่อนะครับ